ราเมนรสเผ็ดต้นตำรับจากเมืองเซ็นได
จากร้านมอโกริเซนไดราเมน
และพาสต้าเส้นสดที่ทำด้วยสายกีต้าแบบโบราณ
เสิร์ฟพร้อมกุ้งมังกรพื้นเมืองจากภูเก็ตที่ห้องอาหารสกาลินี
แล้วพบกันในเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์วันเสาร์ที่ แปด ตุลาคมเวลาเที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวีค่ะ